บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกันกับเชอรี่แล้วก็พลอยเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้มีข่าวแซ่บมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเพียบเลยนะคะ
ข่าวลือตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงกลางปีไม่มีหยุดไม่มีหย่อนนะคุณนะ
ใช่แล้วค่ะงั้นมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ต้องให้แฝดผู้พี่เนี่ยของคุณแจมเนี่ย
เขาเคลียร์ข่าวกันไปแล้วนะคะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เมาส์กันอยู่ตอนนี้
มันไม่มีอะไรไม่เป็นเรื่องจริงนะคะแต่ว่าวันนี้
เนยเนกว่าจำนี่แหละอดรนทนไม่ไหวแล้วคุณ

กระแสตอนนี้ไปไกลแล้วนะทั้งท้องก่อนแต่งทั้งบ้าน

ไปกันใหญ่ไปกันโตแล้วตอนนี้ไม่จบไม่สิ้นแล้วนะคะ
เธอก็เลยขออธิบายความรู้สึกที่มันอึดอัดอัดอั้นทั้งหมดลงในโซเชียลของเธอค่ะ

เนยวรัฐาหรือว่าเนยเนโกจัมโพสต์บรรยายความรู้สึกของเธอเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
หลังจากต้องเธอเธอต้องเจอมรสุมข่าวลือเรื่องความรักมีอุปสรรคครั้งใหญ่
หนึ่งคือบ้านฝ่ายชายแอนตี้ไม่เอาเลยนะแอนตี้หนักมาก
ซึ่งแม้เธอจะไม่ได้ชี้แจงความจริงที่เกิดขึ้นแต่ก็กล่าวขอบคุณกำลังใจจากคนรอบข้างแล้วกัน
ว่าในช่วงเวลาที่มันแย่มากเนี่ยเธอก็ได้เห็นกำลังใจแล้วก็ความเข้าใจจากครอบครัวเพื่อนและคนรักด้วย
และแม้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะจะมีคนที่ไม่เข้าใจอยู่บ้างเนาะแต่ก็ได้เห็นว่ามีความรักความอบอุ่นอยู่รอบตัวเธอ
เธอบอกว่าแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะและสิ่งที่สำคัญจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยังทำให้เธอและแฟนหนุ่มก็คือคุณฤทธิกาชัยรักกันมากยิ่งขึ้น

เขาบอกว่าไม่ทิ้งกันในยามที่ยากลำบาก
ถึงแม้ตอนนี้เธอเองก็เสียใจอยู่มากเหมือนกัน
แต่ก็มีความสุขไปด้วยพร้อมกัน
ก่อนที่จะฝากขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนคลับ
ที่เข้ามาคอมเมนต์ในทุกช่องทางด้วยนั่นเองนะคะ